ใครอยากจะโชคดี ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครอบครัวมีความสุข

พาไปที่แรกไปที่จังหวัดพิจิตรหน่อยครับนะฮะ
ไปดูที่วัดบึงศรีไฟพัฒนารามกันหน่อย
เพราะว่าเขามีพิธีอันเชิญพระประธานหลวงพ่อพัฒน์องค์จำลอง
ขึ้นประดิษฐานในพระอุโบสถหลังใหม่

หลังเสร็จสิ้นพิธีนะฮะก็มีการจุดประทัดสองหมื่นนัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะแน่นอนที่พลาดไม่ได้
ทุกคนก็รอประทัดนัดสุดท้ายดังปึ้งใช่ไหม
มันก็จะมีเลขปลายประทัดนะฮะบรรดานักเสียงโชคก็รอลุ้นดู
นี่เขาโชว์ให้ดูแล้วนะครับหลายคนก็ขอดูหน่อย
เดี๋ยวนำไปซื้อลอตเตอรี่กันหน่อยเสียงโชคกันหน่อยนะ

ไม่ต้องไปไหนไกลครับมีกลุ่มบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
ลอตเตอรี่นะฮะไปยืนคอยอำนวยความสะดวกที่หน้างานเป็นที่เรียบร้อย
ใครจะยังไงก็เดินเข้าไปข้างหน้างานก็มีคนไปขายให้เรียบร้อย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่พิจิตรนะครับ
ค่ะชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ไอ้ไข่จุดนี้เป็นรูปปั้นที่มีความสูงประมาณสองเมตรนะคะ
หลายคนเลือกที่จะเอาทองคำเปลวไปติดตรงจุดยุทธศาสตร์ของรูปหล่อไอ้ไข่
ตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะตรงกลางลำตัวน่ะ ตรงไอ้ไข่ ตรงเป้าอะนะ
เออเพราะว่ามีการเล่าขานกันว่าถ้าปิดทองตรงนี้จะสมหวังดังใจหมาย
ก็ว่ากันไปเนาะชาวบ้านบอกอีกว่าสังเกตนะคะเขาบอกสังเกตเห็นดีแก้มซ้าย
กับต้นแขนด้านซ้ายของรูปหล่อไอ้ไข่มันมีอะไรปรากฏขึ้นมานะคะเขาบอก
เล็งดูดีดีด้านหลังก็มีเหมือนกันอ้าวก็แล้วแต่จะว่ากันไปเนอะ
มีเวลาเนอะไปกราบไหว้ไปก็ดูไป ค่ะ มาพยาวหน่อยค่ะ
ไม่ต่างจากวัดเชียงทองนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองพยาวนะคะ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบที่แท่นหินโบราณอายุอนามกว่าห้าร้อยปีนะคะ
มีลักษณะเป็นทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้ค่ะคล้ายกับฐานวางพระพุทธรูป
หรือว่าแท่นบูชาหนา ห้า นิ้วกว้าง สิบ นิ้ว และยาว สิบห้า นิ้ว
แท่นหินโบราณแท่นนี้ยังมีความแปลกคือตรงไหนล่ะ
คือสามารถนำเหรียญไปตั้งวางไว้ได้ง่ายราวกับว่าเป็นแท่งแม่เหล็กแบบนี้เห็นไหม
ถ้าเกิดวางเป็นแบบแนวระนาบเราเข้าใจได้แต่ถ้าเอาสรรของของเหรียญไปวางเออมันก็แปลกนะวาง ได้อะ ตั้งได้เลยเหรอ?
เห็นไหมเหมือนแม่เหล็กเลยค่ะแบบนี้นะคะส่วนวิธีการขอเลขเด็ดของชาวบ้านก็คือ
ล้วงไข่พลาสติกสีสันสดใสที่มีสลากเขียนตัวเลขไว้ข้างใน
นี่ไงมีเลขอะไรบ้างเชิญเจริญหูเจริญตาและเจริญใจเอาเอง ค่ะ เขียนไว้อย่างนั้นเลยเนาะ นะครับ
ไปต่อกันที่วัด เถรพายนะฮะอำเภอศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรี
ครับนะชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคขอลาบขอพรจากหลวงพ่อสีชมพูครับ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดแล้วก็ไปปิดทองมีดตัดหวายลูกนิมิตด้วย
ซึ่งเป็นมีดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับความยาวห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตร
สูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรน้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัมนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังเสี่ยงเซียมซีไปขอโชคขอลาบด้วยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมามาขอโอ้โหได้กันเป็นนักต่อนักแล้วนะฮะ
ถูกกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับบางส่วนนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บน
เพราะว่าเคยขอแล้วได้กันไปแล้วก็อะต่อข้างกัน
ก็จะมีรูปปั้นไอ้ไข่ก็ไปขอกันทั้งวันนะฮะเสียงประทัดดังทั้งวันเลยครับ
เมื่อวานก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปล้วงแล้วก็หยิบลูกปิงปองเสี่ยงทายมา
นะแล้วก็นะผู้ใหญ่ก็เด็กหยิบให้หน่อย น่าอีกแล้วอีกแล้ว
ขอโชคจากเด็กคนนี้นี่น้องก็โชว์ให้ดูเป็นที่เรียบร้อย
จะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเอามาฝากกันนะครับ
ค่ะเอาไปอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณกันหน่อยนะคะ
นักเสี่ยงโชคเขาก็ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเยอะแหละแล้วก็ไป
คนดวงดีนี่ก็ไปทุกวันนะหมายถึงว่าคนที่ดวงดีไปแล้วอะนะ
เป็นชาวนครศรีธรรมราชโอ้โห มาไกลมากนะคะ
มาพร้อมกับประทัด หนึ่งพันห้าร้อย นัด เครื่องเส้นไหว้ก็มา
เอาไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงค่ะบอกว่าที่นี่เนี่ยมาเป็นครั้งที่สองแล้ว
งวดที่ผ่านมาเขาถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเก้าแปด

ส่วนงวดนี้ตั้งใจจะเอาเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชคอีกครั้ง
คล้ายเดิมเลยตัวเลขอะค่ะ
ไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
แน่นอนว่าไม่ต้องเดาว่าบรรยากาศเป็นยังไงนี่แหละค่ะ
เต็มสองตาเลยคึกคักคึกคลื้นแบบนี้นะคะ
ที่นี่เห็นบอกว่าขออะไรก็สมหวังสิครับ
เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะที่หุ่นปั้นตาทองงิ้วรายค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ไปขอโชคขอลาบนะคะ
ใครที่ได้ไปแล้วก็ต้องไปแก้บนนะคะ
เราไปถามคุณนีวงวิลัยอายุหกสิบสองปีเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าบอกว่า
ทุกครั้งเลยนะคุณผู้ชมฟังนะคะทุกครั้งเลยนะที่มาไหว้ขอโชคขอลาบ
หุ่นปั้นตาทองนิ้วรายเนี่ยก็จะได้เลขทีเด็ดกลับไปค่ะ
กลับไปเพื่อเสี่ยงโชคอย่างงวดที่แล้วเนี่ยก็ถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวสามสี่สองได้เงินมาไม่มากไม่น้อยอะ หมื่นหก หมื่นหก
นี่ก็เยอะนะบางคนทำงานทั้งเดือนนะคะสำหรับงวดนี้ก็เห็นเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์อีกด้วย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
รอบนี้เห็นในอ่างน้ำมนต์เป็นเลขอะไรคะ ศูนย์หกแปด แล้วก็ หนึ่งเจ็ด อืม
ก็เอามาฝากให้เป็นบรรยากาศนะครับ
เรื่องของโชคลาภนะฮะครบถ้วนกระบวนความ
ถ้าไม่มีเรื่องของโชคลาภคุณผู้ชมคงจะนอนไม่หลับ
ไม่เช้าแบบนี้กินข้าวไม่อร่อย กินข้าวไม่อร่อยนะ